กับวิธีการที่เกษตรกรเขาเลี้ยงไส้เดือน

สร้างรายได้อย่างดีเขาทำได้อย่างไร

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เกษตรกรทดลองเลี้ยงไส้เดือนดินจนประสบความสำเร็จมีปุ๋ยมูลไส้เดือนขายตลอดทั้งปี
ขายกิโลกรัมละสิบบาทเท่านั้นเองแต่ก็สร้างรายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท
อยากรู้แล้วล่ะครับเลี้ยงไส้เดือนดินยังไงให้ได้มูลเยอะต้องทำยังไงครับ
และนี่ก็คือที่วางจำหน่ายหนึ่งถุงแบบนี้มีสิบกิโลกรัมครับขายในราคาถุงละหนึ่งร้อยบาท
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่บ้านดงน้อยตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
มาพบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงไส้เดือนดินเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินขาย นั่นก็คือลุงสมวาทอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี
เดือนนี่มันชอบดินเด้อ เลยเอาตัวรองเอาดินมาผสมกับชีวะเลยมันอยู่ตลอดเลยที
ไส้เดือนดินอยู่ได้ตลอดทั้งปีเพราะเลี้ยงในกระมังและถังใส่น้ำ
แล้ววางเรียงกันเป็นชั้นไว้ในโรงเรือนที่ร่มโปร่งและอากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ
ที่แน่นะครับไส้เดือนที่นำมาเลี้ยงเนี่ยคุณลุงสมวาด
แกก็ออกไปขุดด้านหลังบ้านมาเพาะเลี้ยงนะครับลงทุนน้อยแต่ลงแรงเยอะหน่อยนะครับลุง
วัตถุดิบหลักที่ใช้เลี้ยงนะครับก็มีขี้วัวเพราะมีธาตุอาหารอยู่เป็นจำนวนมาก
และเหมาะกับการเป็นที่อยู่ให้กับไส้เดือนครับ
ที่นี่ใช้พื้นที่เล็กในการเลี้ยงไส้เดือนดินเพียงยี่สิบตารางเมตรนะครับ
แต่สร้างรายได้ต่อเดือนได้อย่างดีเพราะลุงสมวาทขายได้ต่อวันไม่ต่ำกว่าวันละ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ
ลุงสมวาดครับกว่าจะมาเป็นหมูไส้เดือนขายได้กิโลกรัมละสิบบาท

เลี้ยงนานครับที่แรกก็เลี้ยงพิษเลี้ยงถูกบัง
ทีนี้เลี้ยงพอมันเป็นปั๊บเนี่ยเราพออาทิตย์หนึ่งเราก็กวดกวดทางนามูลเดือนออกมา
ที่นิดที่นิดก็เอามาสั่งขายโลสิบบาท
เทคนิคทำเงินง่ายของลุงสมวาดเพื่อช่วยให้ไส้เดือนถ่ายมูล
และขยายพันธุ์ได้รวดเร็วขึ้น
นั่นก็คือให้มันดูที่ภาชนะด้านบนนะ
หากมีมูลไส้เดือนอยู่มากให้มันกวาดออกก็แค่ใช้มือเนี่ยกวาดเบาๆออกนะครับ
เอาเฉพาะมูลไส้เดือนขึ้นมาทำแบบนี้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ครับ
วิธีนี้จะช่วยให้ไส้เดือนดินระบายอากาศได้ดีขึ้น
กินอาหารได้มากขึ้นถ่ายมูลและขยายพันธุ์ได้รวดเร็วขึ้น
ทำเองขายเองได้ตลอดทั้งปีครับ
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ